จะพาคุณผู้ชมไปดูการประกวดนางงามกันหน่อย
ที่เราคุ้นเคยก็คือผู้หญิงแต่งตัวสวย
โชว์หุ่นโชว์เรียวขายืนเท้าสะเอวถูกไหมคะ
นางงามเนี่ยถ้าได้ตำแหน่งคือมงลง

สมกับเชื่อไปดูกันเลยเขาจัดกันที่ปฐุมธานี

นี่ค่ะงานประจำปีของวัดบัวแก้วเกษรอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะคะ
จากเขาจะมีการปิดทองไหว้หลวงพ่อดำแล้ว
เขาจะมีมหรสบเฉลิมฉลอง
และเวทีการประกวดสาวประเภท
อินเนอร์มันต้องมา มันต้องได้ มันต้องโดน และการการประกวดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไปอย่างสนุกสนาน
กองเชียร์แห่มาให้กำลังใจมากมาย นอกจากรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งและรองตำแหน่งต่างๆแล้วเนี่ย

นี่คือตั้งใจมาชิงตำแหน่งนี้ใช่ไหม
เมื่อกี้ตอนก่อนประกาศเขามีเสียงหมาหอนด้วยนะ
เออนี่ให้มันเข้ากันเอาดูเขาแต่งหน้ามาเนี่ย
ลักษณะว่าตั้งใจแล้วแหละว่าจะต้องลงชิงตำแหน่งนี้

มีมงกุฎให้ด้วยแล้วก็แถมโลงศพนะคะ
เพราะว่ามันต้องสมกับตำแหน่งนิดนึง

คือแบบว่าขุดก็ขุดเองลงไปเอง
ลงไปเองลงไปเองอ้าวแหม
แต่อยากรู้ว่าใครได้ตำแหน่งบ้างนะก็มี

เขาบอกว่าจัดประจำปีวัดบัวแก้วเกษรที่ปฐุมธานีก็ไปดูกันได้ใช่ครับ